ประเด็นกับผมทัศนัยโค้ทองและทีมข่าวไทยรัฐทีวี
นะครับก่อนจะไปติดตามความคืบหน้าเรื่องของการประกาศ
รวมทั้งเรื่องของการระบาดของโควิด สิบเก้า เราไปเริ่มกันที่
อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นรอบวันกันก่อนเช่นเคยครับ
ที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับมีรถกระบาดเสียหลักไปชนท้าย
รถโม้ปูนกลางแยกที่ชาวบ้านเขาเรียกว่าแยกร้อยศพ
ที่อำเภออูทองส่งผลให้คนขับถูกอัดก๊อปปี้อยู่กับรถ
กู้ภัยต้องใช้อุปกรณ์ตัดทางนำร่างออกมา
รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลติดตามพร้อมกับเหตุการณ์อื่นๆครับ ตำรวจสภ.อู่ทองเข้าตรวจสอบอุบัติเหตุรถกระบะชนกับรถโม้ปูนบริเวณแยกหลังโรงงานน้ำตาลในพื้นที่หมู่สามตำบลหนองโอ่งอำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรี ที่เกิดเหตุพบรถกระบะอยู่ในสภาพด้านหน้าพังยับเยินเศษชิ้นส่วนกระจัดกระจายภายในรถพบนาย
จน์ร่มละมุนอายุ สี่สิบสาม ปีคนขับ ได้รับบาดเจ็บสาหัส กู้ภัยต้องใช้อุปกรณ์ตัดถ่างช่วยเหลือนำตัวส่งโรงพยาบาล
ภายในรถพบถุงผ้าบรรจุเหรียญเงินนับร้อยถุง
เจ้าหน้าที่จึงเก็บไปดูแลให้ผู้บาดเจ็บ
สอบสวนนายสมชายหอมดอกพุธอายุ สี่สิบหก ปีคนขับรถโม้ปูน
ทราบว่าก่อนเกิดเหตุกำลังจะไปส่งปูนให้ลูกค้า

นายไพโรธผู้บาดเจ็บซึ่งเป็นพนักงานเก็บเงิน

ขับรถพุ่งชนกลางคันอย่างจัง
ตำรวจนำตัวคนขับรถโม้ปูนไปสอบปากคำ

รถบรรทุกปูนกำลังข้ามถนนเพื่อกลับรถ

จะขับมาด้วยความเร็วพุ่งชนกลางคันอย่างจัง

จุดกลับรถหน้าปั๊มน้ำมันในพื้นที่บ้านโคกตายอ
ตำบลทรัพย์สมอทอดอำเภอบึงสามพันจังหวัดเพชรชบูรณ์
ทำให้รถเก๋งชนกับด้านข้างของรถโม้ปูนจนพังยับเยิน
พลเมืองดีช่วยนำตัวนายสุรชัยเลียบใจดีอายุ ยี่สิบเก้า ปี
คนขับรถเก๋งออกมาจากรถนำตัวส่งโรงพยาบาล
คนขับรถบรรทุกปูนระบุว่าก่อนเกิดเหตุรับปูนซีเมนมาจากบริษัท

แต่ขณะขับข้ามถนนเพื่อกลับรถ
จู่ก็ถูกรถเก๋งชนด้านข้างอย่างจัง
ขณะที่นายสุรชัยผู้บาดเจ็บเปิดเผยว่ากำลังขับรถไปทำธุระ
พอมาถึงจุดเกิดเหตุเห็นรถบรรทุกปูนข้ามถนนในระยะกระชันชิด
ทำให้เบรกไม่ทันพุ่งชนอย่างจัง
เพราะดีที่ได้รับบาดเจ็บไม่มากนัก
ผู้บาดเจ็บเชื่อว่าที่รอดมาได้ในครั้งนี้
เพราะบารมีหลวงพ่อปานวัดนมโคจังหวัดพระนครศรีอยุธยา

ช่วยคุ้มครองจนรอดปลอดภัย
เกิดเหตุไฟไหม้ภายในหมู่บ้านโศกแมวหมู่๒
ตำบลอุ่มเม่าอำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนม
เจ้าหน้าที่ระดมรถดับเพลิงในพื้นที่ใกล้เคียง
ฉีดน้ำดับไฟซึ่งพบว่ามีบ้านถูกไฟไหม้เสียหายสี่หลัง
ซึ่งส่วนใหญ่เป็นบ้านไม้ยกพื้นสูง

แต่บ้านก็ถูกไฟไหม้วอดทั้งสี่หลัง
จำนวนนี้มีบ้านของตายายวัย แปดสิบ ปี สองคน

เพราะดีที่หนีรอดเอาชีวิตออกมาได้
แต่เงินสดกว่า สี่แสนบาทที่เก็บมาทั้งชีวิต

เจ้าหน้าที่สันนิษฐานว่าสาเหตุน่าจะเกิดจากไฟฟ้ารัดวงจร
เพราะเป็นบ้านไม้มีอายุหลายสิบปี
หลังเกิดเหตุมีหน่วยงานของรัฐยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือ
ส่วนมูลค่าความเสียหายคาดว่าไม่ต่ำกว่า สอง ล้านบาท